เดี๋ยวเราเนี่ยนะจะต้องไปตามล่าหาผู้โชคดีกัน

นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีที่ได้โชคจากคาราบาวแดงด้วยการ
ส่งเพียงแค่ฝาเดียว

อยู่ที่สาราประชาคมหมู่บ้านครับ

ขนาดคนได้ล้านเขายังส่งมาแค่ฝาเดียว

แค่ฝาเดียวก็พลิกชีวิตได้ และเราไม่อยากให้คุณพลาดโอกาสนี้
เพราะบาวแดงเขาแจกต่อถึงสิ้นปี
จะฝาบาวแดงหรือฝาคันโซคูณสองก็ส่งมาเลย
เพราะผู้โชคดีฝาเดียวคนต่อไปอาจเป็นคุณ
คาราบาวแดงสิบบาทคุ้มสุดได้ลุ้นมากกว่า
บรรยากาศมันไม่ค่อยจะสดชื่นเลย
เอางี้สองสาวผมมีวิธีลองดูซิว่าจะได้บรรยากาศที่สดชื่นบ้างไหม

ค่ะ เป็นไงเป็นไงเดี๋ยวตกอีกเดี๋ยวตกอีกใจเย็น

ถอยถอยลงมาสิเป็นไงถอยลงมาแล้วเป็นไง ถอยหลัง

ถอยหลังเป็นไงเป็นไงเป็นไง ตรง นี้เป็นไง ลงมาอีกนิดนึงเป็นไงตรงนี้เอาอีกเหรอเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอ

สดชื่นก็ได้ สดชื่นแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เราอยู่กับกิจกรรม
ช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
แน่นอนเห็นพวกเราสามคนแบบนี้เตรียมสดชื่นเบิกบานได้เลย
เพราะว่าเรามาพร้อมกับข่าวดีและเรื่องดี
เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพกัน
และผู้โชคดีที่จะได้รับรถมอเตอร์ไซคันต่อไปจะเป็นใคร

อย่ารอช้าโกยเลย
สูงเลย สูงเลย ขอดมกลิ่นผู้โชคดีคนต่อไป
คะทั้งฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองนะคะ ลุ้นสิลุ้นสิยังคะเฮ้ยเฉียดไปเฉียด อ้าวได้หรือยัง

บูรณ์ โอ้โหขอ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

พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน
ตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพัน
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
โอ้โหยินดีด้วยพี่น้องค่ะ
ด้วยนะคะแล้วก็เรียบร้อยแล้ว
ทองล้านครั้งที่สี่ได้ผู้โชคดีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณผู้ชมใครยังไม่ได้ส่งก็รีบส่งฝามาร่วมสนุกกันได้